วันนี้ผมมาอยู่ที่กรุงฮาวาน่าประเทศคิวบา
ใช่แล้วครับ วันนี้ไทยรัฐเจาะประเด็นจะเสนอตอนพิเศษนะครับ
เพื่อจะมาทำความรู้จักกับประเทศที่ปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์
หนึ่งเดียวในซีกโลกตะวันตกแห่งนี้นะครับ
คิวบาได้กลายเป็นข่าวพาดหัวใหญ่ไปทั่วโลกเมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมา
หลังจากที่ประธานาธิบดีบารักโอบามากลายเป็นผู้นำสหรัฐคนแรก
ได้เดินทางมาเยือนคิวบาในรอบกว่า เจ็ดสิบ ปี
ซึ่งเป็นหนึ่งในความพยายามที่จะฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับคิวบา
ที่มีความตึงเครียดมาเป็นเวลานานนะครับ
สหรัฐนั้นอยู่ห่างจากคิวบาเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้น
แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาระบอบการปกครองที่แตกต่างกัน
จึงทำให้สหรัฐต้องคว่ำบาตรคิวบามาเป็นเวลาอย่างยาวนาน
และนโยบายการคว่ำบาตรต่อคิวบานี่เองครับ
ที่ได้ส่งผลกระทบต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศแห่งนี้
แต่จากการปฏิรูปเศรษฐกิจของผู้นำคนใหม่นั่นคือราอูล คาสโตร
และความพยายามของประธานาธิบดีบารักโอบามา
ก็ทำให้คิวบาร์พยายามที่จะเปิดตัวออกสู่โลกภายนอกมากยิ่งขึ้น
และแน่นอนนะครับว่านโยบายใหม่ของสหรัฐ
ที่พยายามจะเข้ามาฟื้นฟูความสัมพันธ์
ก็จะช่วยให้ประเทศเล็กแห่งนี้
สามารถที่จะปรับตัวเข้าสู่โลกภายนอกได้มากยิ่งขึ้น
แล้วก็หลายฝ่ายก็ได้ตั้งความหวังนะครับว่า
นี่จะเป็นยุคใหม่แห่งการพัฒนาของประเทศคิวบาครับ
คิวบาและสหรัฐเคยมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกันมาก่อน
แต่ทุกอย่างก็หยุดลงในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อย
เมื่อฟิเดลคาสโตรใช้การต่อสู้แบบกองโจร
โค้นอำนาจนายพลฟูเกนซิโอบาติสตา
ผู้นำเผด็จการที่ได้รับการหนุนหลังจากสหรัฐ
คาสโตรซึ่งเป็นลูกชายเจ้าของโรงงานน้ำตาลที่ร่ำรวย

และเริ่มการปฏิวัติการเมืองสังคมและเศรษฐกิจ

ซึ่งเป็นสนามเล่นที่ล้าหลังของสหรัฐ
ให้กลายเป็นประเทศที่มีอิทธิพลในโลกที่สาม
ด้วยความช่วยเหลือของเพื่อนสนิทที่เป็นสัญลักษณ์ของการปฏิวัติชื่อดัง

คาสโตรได้สร้างประเทศคอมมิวนิสต์ขึ้น

ทำให้คาสโตรตกเป็นเป้าที่สหรัฐต้องการโค้น
ซึ่งรวมถึงความพยายามในปฏิบัติการที่อ่าวพิกซ์

หลังเหตุการณ์นี้คิวบาร์และอดีตสหภาพโซเวียต
ลงนามในข้อตกลงที่จะให้โซเวียต
ติดตั้งขีปนาวุธนิวเคลียร์ในคิวบาร์อย่างลับๆ
และนั่นก็ทำให้เกือบที่จะเกิดสงครามนิวเคลียร์
เมื่อสหรัฐรู้ความจริง

เมื่อนิกิต้าครูเชฟผู้นำโซเวียตยอมถอนขีปนาวุธออก
คาสโตรได้สร้างสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับโซเวียตนานถึง สามสิบ ปี
นอกจากนั้นคิวบาร์ยังสร้างกองทัพที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ในซีกโลกตะวันตกรองจากสหรัฐ

ด้วยการส่งทหารคิวบาร์ไปร่วมรบปกป้องรัฐบาล

ทั้งในเอธิโอเปีย นาบิเบีย และแองโกลา
นอกจากนั้นยังสนับสนุนให้บรรดานักปฏิวัติฝ่ายซ้าย
เคลื่อนไหวทั่วลาตินอเมริกัน
ทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หลังจากปัญหาเศรษฐกิจ
คิวบาเริ่มมีความมั่งคั่งจากข้อตกลงการค้ากับกลุ่มประเทศที่นิยมโซเวียต

มิคาอิล กอร์บาชอฟได้เปลี่ยนนโยบายเศรษฐกิจมาเป็นแบบอิงตลาด
และได้เดินทางมาที่คิวบาร์ด้วยตัวเอง
เพื่อชักชวนให้คาสโตรเปลี่ยนนโยบายเช่นกัน
แต่คัสโตรยืนยันจะใช้นโยบายตามหลักการเดิม
และเริ่มตีตัวออกห่างจากโซเวียต
ซึ่งภายหลังก็ได้เข้าสู่การปฏิวัติและการล่มสลายของสหภาพโซเวียตในที่สุด
เมื่อขาดคู่ค้าเก่าที่สำคัญและถูกคว่ำบาตรจากสหรัฐ
เศรษฐกิจของคิวบาร์ถดถอยอย่างรวดเร็ว
อาหารและเครื่องอุปโภคเริ่มขาดแคลน
ทำให้ต้องใช้ระบบปันส่วนอาหารและเชื้อเพลิง
ฤดูร้อนปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เมื่อเศรษฐกิจคิวบาตกถึงจุดต่ำสุด
ชาวคิวบากว่า สามหมื่น คนใช้เรือและแพ
หนีไปทางตอนใต้ของรัฐฟลอริดา
ผู้โชคดีได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยยามฝั่งของสหรัฐ
แต่ส่วนมากต้องจบชีวิตลงในน่านน้ำที่เต็มไปด้วยฉลาม
หลังจากนั้นไม่นานสภาคองเกรสสหรัฐผ่านกฎหมาย
ยิ่งบรรทอนการค้าและการลงทุนต่างประเทศในคิวบาร์
โดยอนุญาตให้คนอ เมริกัน สามารถเรียก ร้ อง เงิ น ช ดเชย Yo realmente pensé que no iba a haber
จากบริษัทที่ได้ผลประโยชน์จากการยึดทรัพย์เอกชนของรัฐบาลคิวบาร์
ในช่วงการปฏิวัติ และไม่ออกวีซ่าให้กับผู้จัดการ
และผู้ถือหุ้นรายสำคัญของบริษัทนั้น
ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า อดีตประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์
เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่สุดของสหรัฐที่ไปเยือนคิวบาร์

ถึงแม้จะได้วิจารณ์เรื่องขาดเสรีภาพทางการเมือง
แต่ประธานาธิบดีคาเตอร์ได้เรียกร้องให้สหรัฐผ่อนปลนการคว่ำบาตร
แต่ทุกอย่างดูจะไม่เปลี่ยนแปลงและดูแย่ลง

ประกาศเพิ่มข้อจำกัดในทางเศรษฐกิจและการเดินทางต่อคิวบาร์

ทำให้คาสโตรจัดการเดินประท้วงครั้งใหญ่
และเรียกประธานาธิบดีบุชว่าเป็นพระเด็จการฟาซิส
พร้อมแสดงรูปเหมือนอดอล์ฟ ฮิตเลอร์

ในที่สุดต้องส่งมอบอำนาจให้กับราอูคาสโตรน้องชาย

ราอูมีท่าทีที่อ่อนกว่าต่อสหรัฐเมื่อเทียบกับพี่ชาย

ด้วยการให้อำนาจบริษัทของรัฐตัดสินใจเอง
ลดเงินเดือนข้าราชการและการช่วยเหลือ
ลดบทบาทของรัฐในการทำการเกษตรและการค้าปลีก

ประกาศที่จะฟื้นฟูความสัมพันธ์กับคิวบาร์เมื่อปลายปีที่แล้ว
ราอูบอกว่าถึงเวลาที่ต้องปลดโซ่ตรวนจากอดีต
ปัจจุบันคิวบาร์ถูกปลดออกจากรายชื่อประเทศที่ให้การสนับสนุนการก่อการร้ายของสหรัฐ
แต่การยกเลิกการคว่ำบาตรโดยสิ้นเชิงต้องได้รับเสียงสนับสนุนจากสภา
ซึ่งพรรครีพับลิกันครองเสียงข้างมาก

กว่าความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศจะกลับคืนสู่ระดับปกติ